ย่าของนาคเนี่ยนะชวนกวนชวนแก๊งมา
ใส่ชุดนักเรียนรำกันสนุกสนานแบบนี้ค่ะ
ก็เข้าใจได้นะช่วงนี้เขาเปิดทงเปิดเทอมแล้ว

เข้าโรงเรียนก็ไปเรียนแต่ว่างานนี้เนี่ย
ใส่ชุดนักเรียนมารำหน้างานบวช

คึกคักคลึกคลื้นสนุกสนานเหลือเกิน
สำหรับงานอุปสมบทของคุณวุฒิชัยเป้พินิษฐ์ค่ะ

ที่บริเวณถนนสายวังชนางหนอง
ขนาดอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
มุ่งหน้าไปยังวัดพดุงราช
จัดงานเนี่ยเมื่อวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรแต่แม่แม่ย่าย่า
พี่ป้าน้าอาไม่หวั่นเลยนะคะหนึ่งกิโลเมตร
ใกล้สบายเลยค่ะแต่
สิ่งที่น่าสนใจในงานนี้คือเห็นไหมคะ
คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย
ใส่ชุดนักเรียนมัธยมต้นย้อนวัยมา
มากันเป็นแก๊งสวเลยค่ะคุณชนะคุณใบตอง
เขาบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าที่ใส่ชุดนักเรียนมาเนี่ยนะคะก็อยากจะเป็นการย้อนวัยใส่ชุดฮาไวน์ฮูลาฮูล่ามาด้วย
ก็มี โอ้แบบนี้อารมณ์นึกถึงกีฬาสีส่วนนี้โอ้โห นักเรียนนักเรียนคอซอง
คอซองทั้งหลาย เป็นวัยมอต้นแต่ทรงผมอาจจะเปลี่ยนสีไม่เป็นไรนะคะ
ทำไฮไลท์มา ทำไฮไลท์ตามสมัยนิยม อะพอแห่กันมาถึงวัดแล้วนะคะก็ยังเต้นไม่เลิกรำไม่หยุดค่ะ
ครับ รอบรอบอุโบสถแห่ให้ครบสามรอบแล้วก็เรียกว่ายังมีแรงอยู่นะคะ
แต่สุดท้ายค่ะก็ต้องพึ่งพาหมวกบ้างพัดบ้างยาดมบ้าง ยาดมยาลมยาหม่องต้องมาแล้ว
งานนี้ต้องเข้าแล้วนะคะแต่เอาล่ะพอพักเหนื่อยแล้วสุดท้ายค่ะทุกคนก็ต้องมาพร้อมใจกันเพื่อรับโปรยทาน
งานนี้ญาติของนาคได้เตรียมเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นธนบัตร

ห้าร้อย เรา เห็นสี ม่วงมา เหมือนกัน
ม่วงสีแดงหลากหลายมากมายแล้วแต่ใครจะมือยาวสาวได้สาวเอา
แต่ว่าญาติและนักพ่อนาคเนี่ย ร่มมา นี่แล้วแบบนี้เลย
เทคนิคแบบเดียวกันกับน้องใบตอง

ว้าย ไม่น่าเห็นใส่กระโปรงบาน เดี๋ยวแตกตื่น
ใช้ร่มอย่างเดียวนะ พอแล้วนะรับกันไป
ทั่วหน้าอิ่มบุญอิ่มกุศลแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับพ่อนาคด้วยนะคะ